คุณผู้ชมเรามีภาพเหตุการณ์นะคะในจังหวะที่คนร้ายเนี่ยขับรถฮัมวี่
หลังจากที่มีการไปปล้นคลังแสงแล้ว
ขับออกมาทางด้านหลังวัดป่าสัทธารวง
แล้วก็มีการกราดยิงประชาชนจนทำให้ตรงจุดนี้
มีคนถ่ายคลิปช่วงเหตุการณ์ตรงนี้เอาไว้ได้ด้วยคุณผู้ชมค่ะ
จริงๆแล้วคลิปก็มีหลายมุมอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าจะมีตรงจุดที่เจ้าหน้าที่ตำรวจหลายนายที่พยายามที่จะสกัดกั้นแล้วก็ยื้อเวลาให้นานที่สุดเพื่อที่ไม่ให้คนร้ายบ้าคลั่งรายนี้เนี่ยขับออกไปได้ไกลกว่านี้แต่สุดท้ายแล้วมันก็เกิดเป็นความสูญเสียขึ้นผู้สื่อข่าวเราได้เดินทางไปที่วัดป่าสัทธารวมด้วยนะคะไปเจอกับ
พระลูกวัดค่ะ ท่านก็เล่าให้ฟังบอกว่า ปกติแล้วประตูด้านหลังวัด ถ้าไม่ใช่วันพระจะไม่เปิดให้รถสัญจรไปมาค่ะ จะเปิดเฉพาะวันพระใหญ่เท่านั้น ซึ่งวันเกิดเหตุก็คือวันพระใหญ่มาฆบูชา ก็เลยมีการเปิดประตูด้านหลังนะคะ ตอนเกิดเหตุพระสงฆ์กำลังกวาดลานวัด แล้วก็เป็นเวลาที่ชาวบ้านแล้วก็นักเรียนสัญจรผ่านไปมาเพื่อเดินทางกลับบ้านค่ะ อยู่ๆก็เห็นว่า
มีคนร้ายขับฮัมวี่เข้ามาจอดในวัด ลงมาบรรจุกระสุนปืนอย่างใจเย็น แล้วชักปืนออกมายิงอะไรบางอย่าง ตอนแรกพระสงฆ์ก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่ายิงอะไร จนกระทั่งเดินออกมาดูถึงเห็นว่าคนร้ายเนี่ยกราดยิงใส่ชาวบ้านที่เดินผ่านไปผ่านมา หรือว่าขับขี่รถผ่านไปมาค่ะ ไม่ไม่มีการลุกลี้ลุกลนอะไรเลยนะเขาเฉย คือใจเย็นมากนะ
แล้วหลังจากที่ว่ายิงเสร็จเขาก็ขับออกทางด้านนี้แหละแล้วก็ไปวนออกประตูหน้า แล้วทีนี้ก็ไปยิงที่ประตูหน้าอีก
ซึ่ง ชาวบ้านในระแวกนั้นก็บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเขาก็ขับรถผ่านบริเวณนี้ด้วย
เขาเห็นเขาเห็นรถฮัมวี่คันนั้นด้วยนะคะ
เข้าไปก็เห็นคนก่อเหตุอยู่ในรถแต่ก็ไม่ได้ดูมีท่าทีจะก่อเหตุรุนแรงอะไร
จนกระทั่งเขาขับผ่านไปไม่นานค่ะก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
ก็ไม่คิดเลยว่าเหตุการณ์นั้นจะเป็นเหตุการณ์ที่เขาเพิ่งจะ ผ่านจากจุดเกิดเหตุมาไม่นานนะคะ